ช่วงนี้เรามาติดตามเรื่องของการเมืองกันหน่อยนะฮะ
ยังคงร้อนแรงยังคงมีประเด็นให้คนนั้นวิภาควิจารณ์กันทุกวันอืม
นะฮะก็ล่าสุดในส่วนของพักประชาธิปัตย์เองก็ได้
หัวหน้าพักคนใหม่เรียบร้อยแล้ว เออ ทิศทางน่าจะชัดเจนขึ้นไหม
อดีตสอสอหลายสมัยอดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวง
ส่วนเรื่องของกระแสวิจารณ์สวว่าทำไมเป็นคนหน้าเดิมเป็นพี่เป็นน้องกัน

ว่าใครเป็นพี่ใครน้องใครแบบนี้นามสกุลตรงกันอย่างไร
นายกเองก็บอกว่าก็ต้องเลือกคนเก่ามาสิเพราะว่าจะสารงานต่อไง

ท่านพูดเองนะเอาไปดูกันหน่อยกับเรื่องของการที่เลือกสวมาสองร้อยห้าสิบคน
แล้วก็มีเสียงวิจารณ์ว่าอ้าวทำไมบุคคลที่เป็นสวชุดสิบสองเนี่ย
เป็นบุคคลใกล้ชิดของรัฐบาลของคนหน้าเดิมทั้งนั้นเลยนามสกุลดังทั้งนั้น
ระหว่างการลงพื้นที่ไปตรวจราชการที่ครองเตยเนี่ย
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์สื่อบอกว่า
ไม่มีใครเป็นพี่เป็นน้องไม่มีใครไม่รู้จักตัวเองหรอก
พลเอกประวิทย์หรือพลเอกอนุพงศ์ต่างนานาเนี่ย
ขออย่าติติงและรังเกียจทหารมากนักพร้อมระบุด้วยว่า
หากได้กลับมาเป็นนายกอีกสมัยนะจะทำทุกอย่างให้ดีกว่าเดิม
แต่ยังไม่อยากให้คาดการณ์ไปก่อนนะฮะไปฟังเสียงท่านชี้แจงหน่อยสิ
แล้วทำไมต้องคนเก่าอะ ฉันก็คนเก่านะเอออย่ามารังเกียจเลยนะทหารเหินเขาก็เป็นเกษียณหมดแล้วนี่นะ
ผมก็ทำทุกอย่างให้มันดีกว่าเดิม better ครับ better and better
มันต้องดีขึ้นเรื่อยๆสิ ถ้าเราไม่สร้างแรงศรัทธาไว้ในใจมัน
มันต้องดีขึ้นนะดีขึ้นนะผมก็ลากลับบ้านไปนานแล้วล่ะ
พอผมตั้งมั่นไว้ว่าเออมันต้องดีขึ้นนะอย่างน้อยมันก็ดีขึ้นนะที่เราเห็นเห็นหลายๆอย่าง
อืมนะฮะก็ตอบด้วยอารมณ์ที่แบบ ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะ
ทางด้านของนายพรเพชรวิชิตชนลชัยสวคนใหม่เนี่ย
แล้วก็เป็นอดีตประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็ชี้แจงเหมือนกัน
กรณีพลเอกปรีชาจันโอชาน้องชายของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
แต่ก็มีเสียงวิจารณ์เรื่องของการขาดประชุมบ่อยครั้งเนี่ย

ที่พลเอกปรีชาเป็นประหลัดกระทรวงกลาโหม
แต่ว่าหลังจากนั้นก็ถือว่าพัฒนาการดีขึ้นนะพร้อมยืนยัน
ไม่ได้มีใครขอให้มาชี้แจงแทนแต่ต้องการชี้แจงเองฐานะที่เป็นอดีต
ผู้บังคับบัญชาของพลเอกปรีชา
นะครับ ผมเรียนแล้วกันมันเกิดขึ้นในช่วงสามปีแรกที่ท่านดำรงตำแหน่ง ในกองทัพอยู่
พอหลังจากนั้นเนี่ยท่านลงมติเนี่ยถ้าไม่ขาดเลยเนี่ย

ดังนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าท่านมีพัฒนาการ
เช่นเดียวกับท่านอื่นที่ไม่ได้มีการหยิบยก
กับเข้มแข็งมากกว่าขึ้นเนี่ยบางท่านนะฮะ เนี่ย
ถึงแม้ว่าท่านจะออกมาชี้แจงว่าเป็นการพัฒนาการก็ดี

แบบนี้ชาวบ้านชาวช่องคุณผู้ชมก็คงสงสัยอยู่ว่าอ้าว
แล้วมาตรฐานมันอยู่ตรงไหน
คนที่ขาดประชุมบ่อยแล้วทำไมถึงได้มาแต่งตั้งเป็นสวอีก
แล้วถ้าเกิดเป็นสวอีกปุ๊บจะไปทำหน้าที่ได้ดีหรือเปล่า
และนามสกุลท่านก็จันโอชาด้วยอะไรแบบนี้นะ
สังคมก็วิจารณ์กันไปนะครับ
ทางด้านของนายวัญชัยสอนสิริกล่าวถึงเสียงวิจารณ์สวเหมือนกันบอกว่า
ถ้าจะมองว่าการแต่งตั้งสวเป็นการต่างตอบแทน
ได้เลือกมาจากคนที่มีความรู้ความสามารถก็เป็นเรื่องปกตินะครับ
ไม่ว่าจะตอบแทนหรือไม่ตอบแทนอะไรก็แล้วแต่นั้น
มีความรู้มีความสามารถหรือเปล่า
แต่ถ้าจะตอบแทนแล้วเป็นคนไม่ได้มีความรู้ไม่มีความสามารถ
ผมว่าอย่างนี้มันก็น่าวิพากษ์วิจารณ์
แต่ถ้าตอบแทนแล้วเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของคนทำงานเนี่ย
เขาก็ต้องเอาคนที่ในลักษณะที่รู้ใจและทำงานไปด้วยกันได้
นี่เราฟังเสียงสามท่านที่พูดเรื่องนี้นะ
ก็ทำนองเดียวกันว่าก็ต้องเอาคนเก่าก็ต้องต่างตอบแทน
ก็ต้องเอาคนที่รู้จักเพราะว่าก็ต้องประสานงานต่อ

ก็เป็นการเอาคนเก่ามาทำงานสารต่อกันไปนะครับ
ส่วนพักประชาธิปัตย์ก็ได้หัวหน้าพักคนใหม่แล้วนะครับ
ลงคะแนนเสียงกันไปเมื่อวานนายจุลินลักษณะวิสิทธ
ได้รับเสียงโหวตจากสสอดีตสสอดีตรัฐมนตรี
ผู้บริหารท้องถิ่นและตัวแทนสาขาพัก
ในการจัดประชุมใหญ่วิสามันเลือกหัวหน้าพักเมื่อวาน
มีคะแนนทิ้งห่างผู้ท้าชิงอีกสามคน
ก็คือนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิพากษ์นายกรจติกวันิก
นายอภิรักษ์โกสโยธินซึ่งทันทีที่ทราบผลเจ้าตัว
หลั่งน้ำตาด้วยความดีใจครับ อืม
ในรอบ เจ็ดสิบสาม ปีของพรรคประชาธิปัตย์
ผมเป็นหัวหน้าพรรคคนแรก
ที่ต้องใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองยาวนานที่สุด
อย่างน้อยถึง สามสิบสาม ปี
แต่อีกด้าน กำลังบอกกับเราทุกคนว่า
ขอเพียงเรา อดทน มุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ
เพื่อพรรคประชาธิปัตย์พร้อมให้โอกาสเราเสมอ
และเราจะร่วมมือร่วมใจ
ช่วยกันนำประชาธิปัตย์ไปสู่ความเป็นหนึ่ง
ทั้งรวมกันเป็นหนึ่ง
และ ก้าวไปสู่ความเป็นหนึ่งในหัวใจของประชาชนตลอดไป
แต่ก็ยังไม่แน่ชัดได้ว่าพักนี้เขาจะไปอยู่ฝั่งไหนนะ

บาลหรือว่าจะเป็นฝ่ายค้านก็ยังไม่ชัดเจนเหมือนกัน
แต่พอได้หัวหน้ากรรมการบริหารอะไรแล้วก็น่าจะเห็นชัดมากขึ้นนะคะ
ซึ่งเลขาธิการพักค่ะก็คือนายเฉลิมชัยศรีอ่อน

รองหัวหน้าพักในแต่ละภาคก็ประกอบไปด้วย
นายนาราพัฒน์แก้วทองจะดูแลงานภาคเหนือ
นายชัยยศจิระเมธากรรองหัวหน้าพักดูแลงานภาคอีสาน
นายสาธิตปิตุเตชะรองหัวหน้าพักดูแลงานภาคกลาง
และนายนิพิษอินทรสมบัติรองหัวหน้าพักดูแลงานภาคใต้
รวมถึงนายองค์อาจคล้ามภัยบูลรองหัวหน้าพักดูแลงานของกรุงเทพมหานคร

ที่การพรรคพลังประชารัฐก็ยอมรับเลยว่า
ยังไม่รู้ท่าทีของนายจุรินจริงว่าจะตัดสินใจไปในทิศทางไหน
แต่พอถามว่าระหว่างประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยพักไหนคุยยากกว่ากันล่ะ
นายสนทิรัฐตอบว่าไงรู้ไหมบอกไม่ได้

ถามไปก็ยังไม่มีคำตอบสักทีเดียวนะ

ประชาธิปัตย์เองก็ยังไม่ชัดเจนว่าทางไหนนะฮะ
ส่วนทางด้านของนายดำรงพิเดชหัวหน้าพักรักผืนป่าประเทศไทยประกาศจุดยืน
นำสสสองเสียงร่วมพักพลังประชารัฐ
จัดตั้งรัฐบาลแล้วก็หนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายก
พร้อมยอมรับว่าได้รับการทาบทามจากผู้ใหญ่ของพักพลังประชารัฐ
ให้ไปทำงานด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ในตำแหน่งบริหารที่สามารถจะผลักดันนโยบายของพักได้
ตามที่เคยให้คำมั่นเอาไว้ก็เนี่ยเรื่องของผืนป่าต่างนานานะครับ
ส่วนนายอนุทินนะฮะหัวหน้าพักภูมิใจไทยก็โพสต์เฟซบุ๊กอีกนี่ครับ
ด้วยประโยคสั้นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ประชาชนไปทางนี้ไม่มีหลงทาง
โดยยังก็ไม่ชัดเจนแหละว่าจะไปทางไหนพักนี้
แต่เอาจริงระยะหลังประมาณสักสามสี่โพสต์หลังของคุณอนุทินเนี่ย

ตอนแรกเขาบอกเขาจะอยู่ฝั่งประชาธิปไตยพักทุกพักที่ผ่านการเลือกตั้งมาแล้วคือพักประชาธิปไตยทั้งหมด